นี่คือบางช่วงบรรยากาศที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์
นี่คือบางช่วงบรรยากาศที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์
นี่คือบางช่วงบรรยากาศที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์

ทำไม

จริงแล้วถ้าเป็นสงกรานเนี่ยเราจะเห็นคนมาโบกให้มอเตอร์ไซค์หยุดแล้วรดน้ำใช่ไหม

แต่นี่คือไม่ได้รดน้ำสงกรานนะฮะ
โบกมอเตอร์ไซค์หยุดเสร็จปั๊บเข้ามาต่อยตีทำร้ายครับ
คือมีนายเจนและนายแจ็คสองคนนี้เป็นพี่น้องกันครับ
คือเจนเนี่ยเปิดเสร็จปั๊บแจ็คเข้ามาถอดหมวกกันน็อกให้น้อง
น้องเตะไปเสร็จปั๊บเขาล้มฮะพอเขาลุกขึ้นได้เขาจะเอาคืน
เจนล้มแจ็คคว้าหมวกกันน็อก
ของคนขี่มอเตอร์ไซค์นะไปฟาดเขาเนี่ย
โอ้โหสองพี่น้องนี้เมาแล้วเรื้อนครับ
ลูกค้าร้านปิ้งย่างก็ตกใจชาวบ้านแถวนั้นก็หวาดกลัว
รถที่จะขับผ่านไปผ่านมาไม่กล้าครับ
บางคันคือต้องวกรถกลับนะฮะโดยเฉพาะรถเล็กอย่างพวกรายเดอร์ต่าง
เขาเห็นเหตุการณ์แบบนี้ดูสิครับนี่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักช่วงสามทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้ครับ
แล้วคนก็เอาคลิปนี้ส่งไปร้องเรียนกับทางเพจดังบอกว่า
ช่วยตรวจสอบหน่อยแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตามจับตัวหน่อย
เพราะสองคนที่ก่อเหตุจับได้แค่หนึ่งอีกคนหนีไป
นี่ครับ รถใหญ่ นี่ทำอะไรอีกอะ
ก็ไม่เว้นไปโบกให้เขาจอดแล้วก็ไปทุบไปตีครับนี่ฮะเดี๋ยวจะมีไหม
จังหวะมอเตอร์ไซค์มาเสร็จปั๊บเนี่ยคือไม่กล้าไปต่อครับ
กลัวฮะ วนกลับครับสองคนนี้คนหนึ่ง วนกลับเลยใช่ไหม
ฉายาของเขาที่ชาวบ้านเรียกคือเจนหน้าลาย และอีกคนหนึ่ง
ชื่อว่าแจ็คคอปืนนี่ฉายาเขา

รายเดอร์กลับแล้วครับไม่กล้าไปต่อครับ
อารวาสกันอยู่กลางถนนครับหน้าร้านปิ้งย่าง
ในพื้นที่โคราชนะครับนครราชศรีมา

คุณผู้ชมครับเจ้าของร้านก็ไม่นิ่งนอนใจก็
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ครับชาวบ้านเองก็หวาดกลัว
คุณผู้ชมครับหลังจากตำรวจรับแจ้งตำรวจก็ไปตรวจสอบ
ทันทีนะฮะก่อนที่จะคุมตัวได้

ในเบื้องต้นฟังเจ้าของร้านเขาเล่าเพิ่มเติมหน่อยนะฮะ
น้องคนที่บาดเจ็บอะค่ะเข้าไปแจ้งความคนหนึ่งที่ใส่เสื้อค่ะเดินเข้ามายกมือขอโทษเราแล้วว่าเพื่อนเขาเมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ต่อมาคือเราเห็นอีกครั้งหนึ่งก็คือน้องเขาไปร่วมทำร้ายก็คือไปถอดหมวกกันน็อกน้องผู้ชายก็คงจะจะป้องกันในส่วนของลูกค้าเรามากกว่าค่ะก็คือถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเราก็คงต้องเอา

โทษด้วยนะครับคือแบบว่าเออเนี่ยพี่น้องผมเนี่ยทำแบบนี้
สักพักหนึ่งแจ็คไปผสมโรงกับเขาเฉยเลยครับ
จริงแล้วทางด้านของเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
สองคนนี้เขารู้จักนะเคยจ้างตัวของนายเจนไปทำงานที่ร้านของพี่ชาย
ซึ่งปกติถ้าเจนไม่เมาจะน่ารักพูดเพราะ
แต่ก็ไม่คิดว่าเวลาเมาจะถึงขนาดนี้นะฮะคือเลื้อนเละเทะไปหมดเลย
เมาเป็นเหตุครับทั้งเจนหน้าลายแล้วก็แจ็คคอปืน
ที่ผมบอกว่าจับได้หนึ่งก็คือจับในแจ็คคอปืนได้
นี่คือชื่อและฉายาของเขาอายุ ยี่สิบห้า ครับ
ก็คือคนที่ถอดหมวกกันน็อกออกจากหัวของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาไปฟาดเขานั่นแหละครับ
แจ็คยังเมาพูดจาไม่รู้เรื่องส่วนเจนหน้าลาย ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตามตัวนะครับ
คุมตัวแจ็คไว้ที่ห้องขังที่โรงพักเมื่อคืนนี้ครับตรวจสอบประวัติ
ปรากฏว่าคุณมิ้นคุณผู้ชม ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยผลตรวจฉี่ออกมาแล้วไม่พบว่าฉี่ม่วงนะครับ
รำคาญให้กับผู้อื่นนี่นะฮะนอกจากนี้ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโทษ
ทำแบบนี้อีกนะฮะและถ้าผู้เสียหายคนไหนมีเพิ่มเติมสามารถไปแจ้งได้ที่สภ.เมืองโคราชนะครับคุณผู้ชมอ้าวดูหน้าชัดๆหน่อย โฉมหน้าพี่น้องสุดแสบครับ นี่คือแจ็คคอปืนนะฮะนี่นะครับ
แล้วก็ทางด้านของเจนหน้าลายเนี่ยก็จะมีรอยสักบนใบหน้า
แจ็คคือคนเสื้อสีขาวครับคุณมิ้นคุณผู้ชมจับได้แล้วอยู่ที่ห้องขังกับตำรวจ
ส่วนคนซ้ายคือในเจนหน้าลายอยู่ระหว่างการตามตัวเพราะหนีไปได้
น่าจะตามไม่ยากเพราะว่าเอกลักษณ์เขาชัดเจนนะ
วันนี้ตามตัวคนยังไม่เจอเราตามไปในจุดเกิดเหตุครับเป็นบ้านพักสองชั้นสี่คูหาอยู่ตรงข้ามร้านปิ้งย่างร้านเนื้อย่างเกาหลีนั่นแหละครับ
เขาบอกว่าเป็นห้องที่คนก่อเหตุสองคนพี่น้องเนี่ยนั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
วันนี้ล็อกกุญแจเหล็กไว้แน่นหนานะครับถามชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าโอ้รู้เลยสองคนนี้คือเพิ่งพ้นคุกมาคดียาเสพติดเนี่ย แล้วเห็นว่ามีคดีทำร้ายร่างกายด้วยนะก่อนก่อนที่จะมาเช่ากันเช่าบ้านอยู่ตรงนี้ฮะคือมาอยู่กับพี่สาวนี่นะฮะคุณผู้ชมครับจากการสอบถามแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งระอืมแวกแถวนั้นเขาบอกเลยว่าถ้ายังจับไม่ได้
มากนะ ขอให้จับให้ได้เถอะ เพราะสองคนนี้นี่มันแสบเหลือร้ายเลยครับ ติดคุกไม่นานก็ออกมาแล้วรอบนี้ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่า ถ้าจับได้แล้วจะติดคุกอีกนานแค่ไหน เพราะกลัวเรื่องความปลอดภัยไง ฝากคุณตำรวจในพื้นที่นะครับ ขอให้จับให้ได้โดยเร็ว ยังเหลืออีกหนึ่งนะ เมาแล้วอย่าเรื้อนฮะ ใช่ค่ะ เอาคุณผู้ชมคะ มีความคืบหน้าจากคดี